สวัสดีครับ
ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่
ก็ทำเงินได้ง่าย
ทุเรียนหมอนทองที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์
หวานมันกลมและมีกลิ่นหอม
จนกลายเป็นของดีบ้านซับเปิบจังหวัดเพชรบูรณ์ไปแล้วครับ
ทุเรียนที่สวนแห่งนี้อร่อย
มีการันตีหน้าปีนเก็บเองเลยนะครับ
หลังจากที่นายชัชวานเบนจสิริวงศ์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบูรณ์
ได้ลงพื้นที่ดูสวนทุเรียน
ท่านก็เลยลองเก็บผลทุเรียนเอง
ขึ้นไปตัดทุเรียนนี่เสียวไหมคะ เสียวเสียวครับ

เขาต้องให้สุกคาต้นแล้วมันล่วงลงมา

ขึ้นไปข้างบนเนี่ยรู้สึกเออดีเสียว
เป็นความเสียวที่สนุก
สุดยอดไปเลยครับท่านหวาดเสียวแค่ไหนก็ไม่หวั่น
ขอแค่ได้ลองปีนเก็บผลทุเรียนเองสักครั้ง
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่สวนลุงยาว
บ้านสะเปิบตำบลสะเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
ที่นี่เน้นปลูกไม้ผลยอดฮิตอย่างทุเรียนและเงาะ

เจ้าของสวนก็คือพี่ทองเลื่อนขันโทอายุสี่สิบเจ็ดปี
ที่ผ่านมาเนี่ยนะทางครอบครัวก็เน้นปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาก่อน
แต่ประสบปัญหาทุกปีจึงเปลี่ยนมาปลูกไม้ยืนต้น
และที่โดดเด่นในเรื่องของรสชาติสุด
ต้องยกให้ทุเรียนหมอนทองที่เห็นอยู่เนี่ยร้อยสิบต้นเลยนะครับ
ดูแลอย่างดีวางระบบน้ำอย่างทั่วถึง
ปลูกมาแล้วหกปีผลผลิตสมบูรณ์เต็มที่ครับ
ที่สวนลุงยาวเปิดจำหน่ายราคาเดียวก็คือ
บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นครับ
ลูกค้าที่เคยชิมติดอกติดใจในรสชาติ

กลมกล่อมและมีกลิ่นหอมก็ไม่แปลกใจล่ะครับที่ต้นทุเรียนจะมีป้ายแขวนเอาไว้แบบนี้
นี่สินะที่เขาเรียกว่ามีเจ้าของแล้วครับ
ผลทุเรียนทุกต้นที่ออกมาอย่างสมบูรณ์พร้อมจำหน่ายไม่มีเหลือ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ